คุณผู้ชมคะมาดูคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาหน่อยค่ะ
คือยังไม่ได้จบง่ายนะคะถึงแม้ว่าทนายเดชาทนายคุณแม่ของคุณแตงโม
จะบอกว่าคดีอยู่ที่อายการแล้วอีกไม่เกินสิบวันจะสั่งฟ้องแล้ว
แต่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ลงพื้นที่ไปหาหลักฐานเพิ่ม

เป็นนักประดาน้ำที่เคยไปช่วย

ใช่คือทีมงานถ้ำหลวงเลยนะ
ทีมงานที่เคยไปช่วยที่ถ้ำหลวงนะ
งมเลยนะคะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะคุณผู้ชม
คุณอัจฉริยะบอกว่าจะมาตรวจสอบเอาให้ชัด

มันน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมอำพราง
จุดค่ะที่งมลงไปที่ดำลงไป

แต่ก็ต้องมีการจุดทูปบอกกล่าวกันก่อนแบบนี้
ครับจุดแรกค่ะจุดแรกก็คือ
จุดที่คาดว่าคุณแตงโมตกเรือ
ตามที่ตำรวจแถลง
จุดที่สองจุดที่พบศพนะคะ
จุดที่สามตรงนี้สำคัญค่ะ
จุดที่สามคือไฮไลท์ของวันนี้เลย
เป็นจุดที่คุณอัจฉริยะบอกว่า
น่าจะเป็นจุดที่คุณตังโมตกเรือจริง
เพราะว่ามีหลักฐานจากกล้องวงจรปิด

ทีนี้ค่ะภารกิจวันนี้มีอะไรบ้าง

ชั้นทรายชั้นหินชั้นเลนชั้นโครน
คือจะใช้วิธีแทงลงไปในชั้นดิน
ตามจุดที่ดำลงไปอะค่ะ
คือถามว่าแล้วอุปกรณ์นี้เอามาเพื่ออะไร
อยากจะเจออะไรงมหาอะไร
คุณอัจฉริยะบอกว่าสิ่งที่ต้องการจะเจอมากที่สุด
แน่นอนก็คือผ้าคลุมสีขาวที่เราคุยกันมาตลอดนะคะ
แต่คุณอัจฉริยะบอกว่าผ้าคลุมสีขาวน่าจะมีคนเจอแล้ว
เดี๋ยวเล่ารายละเอียดให้ฟังแต่อันนี้คือสำคัญผ้าคลุมสีขาว
ไหนจะเรื่องแก้วไหนจะเรื่องมีด
เนี่ยอยากจะเจอสิ่งต่างเหล่านี้เพราะถ้าเจอนะ
มันจะเป็นหลักฐานสำคัญในการนำมาตรวจหา ดี เอ็น เอ
แล้วก็จะส่งหลักฐานทั้งหมดไปให้ ดี เอส ไอ นะคะ
ทีมงานของคุณอัจฉริยะทีมนักประดาน้ำ
ก็ลงเรือไปปฏิบัติภารกิจเลยค่ะ
อย่างที่ให้คุณผู้ชมดูภาพไปเมื่อกี้นี้นะคะ
ก็คือจุดทูปก่อนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อก่อน

นักประดาน้ำก็ใช้โซน่าสแกนดูตามจุดต่าง
ตั้งแต่จุดที่ตำรวจแถลงว่าคุณแตงโมตกลงไปตรงนี้
แล้วก็ส่งนักประดาน้ำลงไปตามจุดที่วางไว้

ภารกิจนี้ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะ
จากนั้นค่ะคุณอัจฉริยะก็บอกว่า
ผลการหาหลักฐานเพิ่มเติมในวันนี้

ตอบกันตรงเลยว่ามันก็ไม่ได้หลักฐานอะไรเพิ่มหรอก
แต่อย่างน้อยก็ได้รู้ว่า
จุดที่ตำรวจแถลงว่าคุณแตงโมตกจากเรือสปีดโบ๊ทอะ
น้ำมันลึกสักประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมตรเลยนะคะ

ลึกสักประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมตร
จุดนี้ใต้น้ำไม่มีโครน

ถ้านำมาเทียบกับผลชนสูตร
มันขัดกันนะคุณอัจฉริยะบอก

บอกว่าในปอดของคุณตังโมมีโครนอยู่ด้วย
แต่จุดที่ตำรวจบอกเป็นจุดที่ตกน้ำ

ด้านล่างมันเป็นทรายคุณอัจฉริยะบอกแบบนี้

คุณแตงโมน่าจะตกเรือตรงนี้มากกว่า

นะคะแล้วใต้น้ำมีโครน
ก็เลยมั่นใจว่าถ้าคุณแตงโมตกตรงนี้จริง

ส่วนมีดค่ะไม่เจอ
คุณอัจฉริยะบอกว่าไม่เจอก็ไม่แปลก
คนบนเรือคงเก็บเอาไว้หมดแล้ว
แต่มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
ที่เห็นภาพมีดนี่
มีภาพที่เห็นแบบเห็นมีดชัด
ส่วนผ้าขาวของคุณตังโมที่เอามาคลุมเอว

ตอนนี้อยู่ใกล้กับท่าเรือเทเวศ

เดี๋ยวต้องรอเอามาตรวจสอบว่าเป็นของจริงหรือเปล่า
ภารกิจวันนี้ไม่เสียเปล่าค่ะคุณ อัจฉริยะบอก ครับแล้วเจอหลักฐานอย่างอื่นไหมคะพี่นอกจากที่ว่าเราไปหาทรายหาดินโคลนแล้วเนี่ย อ่าส่วนผ้าขาวเนี่ย เราทราบ
แล้วว่าอยู่ที่ไหนนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปตามต่ออีกจุดหนึ่งนะแต่จุดล่าสุดเนี่ยที่
ก็พบเนี่ยอยู่ที่ท่าช้างนะครับ
ผ้าขาวที่น้องแตงโมใส่ครับนะอยู่ที่ท่าช้างเดี๋ยว
เดี๋ยวพยานที่เห็นนะครับเดี๋ยวเขาจะมา

ลอยท่าช้าง เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอเข้ามาครับเดี๋ยว เก็บได้หรือยังคะหรือว่าหรือว่ายังไม่
เข้ามาเดี๋ยวเข้ามา มาวันนี้แหละ เข้ามาหาวันไหนครับ
อาจารย์ตอบหน่อยเชื่อได้ไง หลังไมค์ดีกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวหลังไมค์ดีกว่า อ่าโอเค นี่ค่ะอันนี้คือประเด็นของคุณอัจ
ริยะนะคะ แต่ทีนี้ค่ะมาดูเรื่องทางคดีกันหน่อยนะคะ มันมีประเด็นที่ว่ามีใครก็ไม่รู้อะค่ะ ส่งเอกสารราชการปลอมประทับตราครุฑไปที่บ้านท่านอัยการดาวอะค่ะ ท่านอัยการ
จังหวัดนทบุรีที่รับผิดชอบคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมค่ะ

มันไม่เกี่ยวนะคะเอกสารนี้ไม่เกี่ยวกับคดีเลย
แล้วก็ไม่รู้ว่าเจตนาของผู้ส่งคืออะไร
แต่เนี่ยค่ะมีตาคุดมีอะไรเป็นเอกสารราชการปลอมนะคะ
ทนายเดชากิติวิทยานันทนายความคุณแม่ของคุณตังโมบอกว่า
หลักฐานเพิ่มเติมอะไรที่คุณอัจฉริยะว่า

คุณอัจฉริยะไม่ใช่เจ้าพนักงานนะ
คดีของคุณตังโมตอนนี้อยู่ที่ชั้นอายการแล้วนะ
ไม่เกินสิบวันน่าจะสั่งฟ้องแล้ว

มันก็เป็นได้แค่คอนเทนต์ในยูทูปเท่านั้นแหละ แบบพวกทรายอะไร
พวกนี้ครับทนายพี่ทนายเดชาพอจะบอกได้ไหมว่ามันจะช่วยทำอะไรได้บ้างช่วยในเรื่องของคดีอะไรได้บ้างครับทรายที่ไป เก็บใต้น้ำมาไม่มี ประโยชน์ อะไรเลยนะครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยก็เป็นการเป็นคอนเทนต์ของนายอัจฉริยะทาง YouTube แค่นั้นเอง
อัจฉริยะไม่ใช่พนักงานสอบสวน
อัจฉริยะไม่ใช่อัยการอัจฉริยะไม่ใช่ศาล
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อัจฉริยะทำอยู่นั้นก็
เป็นการกระทำที่ไม่มีกฎหมายรองรับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปส่งสารไหนยังไง

ถามผมนะไม่มีประโยชน์อะไรต่อคดีแตงโมเลย
แต่คุณอัจฉริยะบอกว่าก็ไม่เป็นไร
คุณอัจฉริยะเชื่อมั่นว่าหลักฐานที่ได้มาก็จะเป็นประโยชน์กับคดี
ในวันพุธสิบแปดพฤษภาคมนี้